เจ้าของร้านนี้ที่เชียงใหม่ใจดีจริง
ที่บอกว่าใจดีก็เพราะว่าอย่างนี้พี่บุ๊คน้องปุ้ยคุณผู้ชมฮะ
เขาเป็นเจ้าของร้านขายเสื้อผ้าอยู่กลางเมืองเชียงใหม่
คือมีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาทำทีซื้อของ
แล้วก็แอบขโมยจากกางเกงขโมยกางเกงจากร้านนี้ไป
เนี่ยฮะขโมยไปเสร็จปั๊บ
ทางร้านบอกว่าไม่อยากเอาผิดมีสองทางเลือกนะ
เอามาคืนหรือมาจ่ายตังค์จะได้ไม่เสียอนาคต
เพราะเขาคาดว่าน้องคนนี้เป็นนักศึกษา
นะไม่แจ้งความนะ เป็น ใจดีจริง ยังให้โอกาสอยู่

เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในร้านอนาคินช็อปสาขาหนึ่ง
บริเวณตลาดหน้ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่
เมื่อช่วงสามทุ่มของสองมีนาคมที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมครับ
คนร้ายเป็นผู้หญิงอายุประมาณสักยี่สิบได้มั้ง
สูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรคนนี้แหละครับที่ลูกศรแดงชี้
ทำทีมาเลือกเสื้อผ้าในร้านแล้วก็คอยแอบมองดูพนักงานอยู่นะ
เห็นไหมว่าเห็นไหมว่าแล้วก็ได้จังหวะ
ขโมยกางเกงใส่ถุงที่เตรียมมาแล้วก็รีบเดินออกไปเลย
คนโพสต์ฝากให้ชาวเน็ตช่วยกันตามหาคนร้ายรายนี้ให้หน่อย
ล่าสุดครับทีมข่าวไปลงพื้นที่นะครับไปคุยกับพี่สาวใจดีคนนี้นะครับ
พี่อุศนีศรีพรมเป็นพนักงานขายที่ร้านที่เกิดเหตุนี้
เล่าบอกว่า ช่วงเกิดเหตุก็มีลูกค้าเข้ามาในร้านเยอะแล้วนะ
คนร้ายก็น่าจะอาศัยโอกาสนี้ขโมยกางเกงแล้วก็หนีไปครับ
บอกอย่างนี้คุณคือผู้หญิงคนนี้ทำทีมาเป็นลูกค้า
แล้วก็เดินเลือกเสื้อก่อนนะยังหยิบเสื้อเนี่ยเหมือนจะซื้อ

เหมือนเสื้อตัวนี้สวยจังจะซื้ออะไรอย่างนี้
แล้วก็ถือแบบนั้นเดินไปเดินมาเหมือนลูกค้าทั่วไปเลย

แต่สักพักหนึ่งไปที่ราวกางเกงเท่านั้นแหละฮะ

เบี่ยงเบนความสนใจว่าจะอะไรอย่างนี้นะจะซื้อเสื้อ

เออทางร้านพอเกิดเหตุจัดวางเสื้อผ้าใหม่เลยครับคุณผู้ชมครับ
เอาเสื้อผ้ามาไว้ด้านในสุดของร้าน

เอาเข็มกัดมากัดเอาไว้เลย เออเอาละ เองจะเอาจะขโมยคราวนี้มันต้องแกะเข็มกัดกันละ เออ
นะนะครับส่วนกางเกงก็ย้ายมาไว้บริเวณหน้าร้านครับ
เอาให้เห็นชัดหน่อย อ่าใช่ฮะแล้วก็ให้พนักงานได้เห็นอยู่ตลอดเวลาด้วย
การดำเนินคดีทางร้านอย่างที่ผมนำเรียนไปตอนต้น
เขาบอกว่าไม่อยากจะให้น้องผู้หญิงเสียอนาคต
เพราะดูแล้วคาดว่าจะเป็นนักศึกษานะครับ

หนึ่งหนูเอากางเกงมาคืน
แอบติดต่อส่วนตัวก็ได้นะเอาไปคืนซะ
กับสองก็คือมาจ่ายเงิน

แต่อยากฝากเตือนว่าอย่าทำแบบนี้อีกนะ
ไม่เช่นนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะมีคดีติดตัวจะเสียอนาคตซะ